วันนี้หลายคนน่าจะตื่นกันมาไหว้
ตั้งแต่โอ้โหหลายคนบางบ้านบางบ้านต้องตื่นมา

เขาจะต้องมาห้อยเป็ดห้อยไก่มาโอ้ โหกันตั้งแต่ เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตี สาม แล้ว รถเยอะ เออ ค่ะ อ๋ อ ใช่ๆ คือเราขับรถมาตั้งแต่เช้ามืดจะ เห็น ตั้งโต๊ะกันแล้วจุดธงจุดเทียนไหว้เจ้ากันใช่ไหมฮะ
นี่ฮะตามสารจงสารเจ้าต่าง

ชาวไทยเชื้อสายจีนพร้อมใจกันเหมือนเราสามคน
ใส่เสื้อแดงบางคนใส่ชุดกี่เผา
ก็นำเครื่องเส้นไหว้หมูเห็ดเป็ดไก่ผลไม้ขนมเทียนขนมเข่งน้ำชา
เหล้าต่างไปตั้งเส้นไหว้เทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตรงนี้คือศาลหลักเมืองที่ขอนแก่นเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะฮะเพื่อ
ก็เพื่อต้อนรับความเป็นสิริมงคลรับตรุษจีน

กระต่ายน้ำเพราะว่าเป็นของคนธาตุน้ำเนาะ

วันไหว้ตรุษจีนนะคุณผู้ชมนะฮะ
เริ่มจากอะไรต้องไหว้เทพเจ้าก่อนช่วงเช้ามืด
จากนั้นช่วงสายจะเป็นการไหว้บรรพบุรุษ
ช่วงบ่ายเป็นการไหว้ผีมรยาท
แล้วก็ไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภชัยสิงเอี๊ยะ
เสริมดวงเสริมลาบนะฮะ
ก็คือเขาจะไหว้กันห้าทุ่มถึงตีสองห้าสิบเก้านาทีคืนนี้
คืออันนี้หลายคนโดยเฉพาะคนจีนที่ชอบในเรื่องของความมีโชคมีลาบ
ต้องรอไหว้ค่ำคืนนี้แล้วทุกปีต้องเป็นแบบนี้

คือเขาจะมีช่วงเวลาไงสตาร์ทน่าจะช่วงเวลาประมาณห้าทุ่ม
จากขอนแก่นคุณผู้ชมเราพาคุณผู้ชมไปต่อที่อุดรธานี
อุดรเขาก็ไม่แพ้กันชาวไทยเชื้อสายจีนเขาก็เยอะเนี่ยเห็นไหม
สารเจ้าที่นี่เขาก็ไปกันนี่ใส่เสื้อแดงประดับคมดงคมแดงอะไรก็ว่ากันไป
นำเครื่องเส้นไหว้ไปนะฮะที่ศาลเจ้าปู่ย่าจังหวัดอุดรธานีครับ
นอกจากจะไหว้เจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้ว
เขายังที่สรรเจ้าเนี่ยยังมีการจัดพิธีอันนี้
หลายคนชอบเรื่องของการแก้ชง
เพราะแต่ละปีก็จะเป็นปีนักศัตริย์ที่เขาชงกันใช่ไหม
ก็จะไปแก้ชงปีนี้ปีมรกาชงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะปีถอปีชวดแล้วก็ปีมะเมียอันนี้ร่วมชงนะฮะก็ไปแก้ชงกันกับสาม
พเจ้า คือตรวจเหล่าเอี๊ยะไฉสิงเอี๊ยะแล้วก็ไฉสวยเอี๊ยะนะเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตานะครับ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อตามเรื่องของศาสตร์จีนเนอะนะครับ
ทีนี้จากอุดรยังอยู่อีสานนะ

ไปที่จังหวัดบุรีรำนะฮะก็เหมือนกันแหละครับนี่
ประดับโคมแดงนะคนที่ไปก็ใส่เสื้อแดง

อันนี้สารหลักเมืองจังหวัดบุรีรำนะครับ

นะฮะแล้วก็เทพเจ้าต่างสิ่งศักดิ์สิทธิ

เนื่องในเทศกาลตรุจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จ้า